ตำรวจขอนแก่นได้รับตัวเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี
ที่ไปโพสต์ภาพขายยาบ้าผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็เขียนข้อความท้าทายตำรวจไปสอบสวน

ระหว่างนั่งรถโดยสารหนีเข้ากรุงเทพมหานคร
เบื้องต้นก็ต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียด
ก่อนที่จะเปิดเผยกับสื่อในวันพรุ่งนี้
ถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีนะครับ
โดยชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาค๔
ตามจับเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับที่โพสต์ภาพยาบ้า
พร้อมอุปกรณ์การเสพลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
หลังหนีขึ้นรถโดยสารมุ่งหน้ามากรุงเทพ

จังหวัดนครราชศรีมาให้สกัดรถไว้
ในที่สุดก็สามารถจับตัวได้ที่ด่านตรวจยาเสพติด
จากนั้นก็ได้รับตัวกลับไปสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

กระแสสังคมออนไลน์ก็พากันวิพากษ์วิจารณ์

พร้อมรูปภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊คว่า

ที่ลงภาพยาบ้าพร้อมอุปกรณ์การเสพ
และมีข้อความเขียนท้าทายเจ้าหน้าที่ว่า
ไม่กลัวจะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย

แล้วก็ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นไว้ด้วย
ก็ทำให้ชาวโซเชียลส่วนใหญ่แสดงความเห็น

พร้อมกับประนามถึงการกระทำที่ไม่สมควรนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุภกรคำสิงนอก
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่า

จึงไม่สามารถนำตัวมาแถลงข่าวได้
อีกทั้งยังต้องรอการสอบสวนให้ชัดเจนก่อน
จึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้
โดยตำรวจจะชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้
ให้สื่อมวลชนทราบความคืบหน้าอีกครั้งในวันพรุ่งนี้

ก็ได้มีการเปิดเผยผลของการสอบสวนผู้ต้องหารายนี้แล้วนะครับ
ตำรวจระบุว่าเป็นช่างก่อสร้าง

นำรูปภาพยาบ้าแล้วก็ปืนจากเว็บไซต์ต่าง

ท้าทายตำรวจเพราะว่าน้อยใจแม่
มักจะด่าตัวเองว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งที่ไม่เป็นความจริง
รับว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
โพสต์ไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนแชร์กันเยอะขนาดนี้
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้
ผู้ปกครองติดต่อขอประกันตัวเนื่องจากว่าเป็นเยาวชน
เมืองต้นแจ้งข้อหากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เอาไว้ก่อนครับ